มาต่อกันที่อีกหนึ่งสาวนะคะคนนี้ก็ต้องให้กำลังใจเธอหนักเหมือนกัน
สำหรับเชอรีนนัจจารีนะคะน้องสาวคนสวยของนิชคุณ
ที่ก่อนหน้านี้เนี่ยเธอถึงกับเดินไม่ได้นะคะ
เพราะมีอาการเส้นประสาทอักเสบ
ล่าสุดค่ะสาวเชอรีนออกมาจากโรงพยาบาลแล้วนะคะ
ก็เลยขอมาอัปเดตอาการด้วยตัวเองอีกครั้งให้แฟนคลับได้หายห่วงกันสักทีค่ะ
ก่อนหน้านั้นเนี่ยเชื้อป่วยเป็นหวัดเป็นหวัดปกตินี่แหละ
แต่ว่ามันมีไวรัสบางตัวที่เข้าไป ในไขสันหลัง

มันปวดแบบตั้งแต่เขาเรียกว่าอะไรหลังล่างอะค่ะ
แล้วก็ลงไปถึงเท้าคือยาวลงไปทั้งสองข้างเลย
ตอนนั้นเจ็บจนคิดอะไรไม่ออกแล้วอะ
มันตอนนั้นไม่มีความคิดอะไร
รู้แค่ว่าขอให้หายขอให้หายขอให้หายจบ
เราใช้เวลารักษาตัวนานเท่าไหร่

ยืนมากไม่ได้ค่ะมันจะปวด ปวดช่วงน่องลงไปค่ะ
คือก่อนหน้านี้เนี่ยน้องเนี่ยเดินไม่ได้เลยนะคุณ
เพราะว่าอาการมันลามไปอยู่ที่ขา
คือน้องเล่าให้ฟังนะคะว่าน้องเนี่ยเริ่มจากอาการป่วยก่อน
ไม่สบายเฉยนี่แหละนะคะแล้วหลังจากนั้นก็ปวดขา

แล้วก็เข้ารับการรักษาคุณหมอก็บอกว่าเป็นกล้ามเนื้ออักเสบปกติ
หลังจากนั้นก็ตรวจพบว่าเกิดเชื้อไวรัสขึ้นที่ไขสันหลัง
ซึ่งคุณหมอเขาบอกว่าอาการนี้เนี่ยมันไม่ได้มาจาก
การที่น้องออกกำลังกายแต่มันมาจาก